ดูความเคลื่อนไหวเรื่องการเมืองกันหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้มีการประชุมคณะกรรมการบริหารภักดิ์พลังประชารัฐ

ก็มีการปรับแผนการเสนอบัญชีรายชื่อนายรัฐมนตรีของพักนะครับ
จากเดิมที่จะเสนอชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเพียงคนเดียวนะครับ

มีชื่อของนายอุตมะสาวนายนหัวหน้าพัก
โดยบอกว่าวิเคราะห์ข้อดีข้อเสียทั้งหมดแล้ว
มั่นใจว่าเสนอแบบนี้จะได้รับการตอบรับมากกว่า
คาดว่าวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้จะไปเชิญพลเอกประยุทธ์ให้มาอยู่ในบัญชีรายชื่อนายกของพรรคอย่างเป็นทางการ
แต่พลเอกประยุทธ์จะตอบรับหรือไม่ก็ต้องรอฟังอีกทีหนึ่งนะครับ
ท่าทีของพลเอกประยุทธ์นะครับบอกว่าต้องขอใช้เวลาตัดสินใจก่อน
เพราะมีหลายพักที่บอกว่าจะสนับสนุนตัวเองแต่ปัญหาคือเลือกได้พักเดียวก็ต้องขอดูนโยบายของพักก่อน
และหากตัดสินใจมาทำงานการเมืองก็ต้องปรับตัวเยอะต้องอดทนกว่านี้
และไม่กลัวเปลืองตัวหรือการถูกโจมตีเพราะถ้าหากกลัวคงกลัวตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองห้า
โดยบอกว่าพักมีผู้นำแน่นอนแล้วขอให้รออีกสักนิดเดียว
วันนี้เห็นแล้วรออีกสักนิด เดี๋ยวก็จะชัดขึ้นเรื่อยๆว่า ใครเป็นใคร แล้ว เราจะมีผู้นำที่สามารถที่จะเดินหน้าไปพร้อมกับพวกเราไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังประโยคนี้ฟังชินๆไหม ฟังอยู่ทุกอาทิตย์ใช่ไหม เดินไปด้วยกันไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
ส่วนวันนี้นะคะมีงานเสวนาค่ะเลือกตั้งหกสองจุดเปลี่ยนประเทศไทย
อาจารย์ปริญญาเทวานรมิตกุลรองอธิการบดีฝ่ายความยั่งยืนและบริหารศูนย์รังสิตมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ชี้ให้เห็นจุดเปลี่ยนของประเทศไทยหลังวันเลือกตั้ง
อาจารย์มองว่าเมืองไทยณตอนนี้น่าจะแบ่งออกเป็นสามก๊กใหญ่
พักเพื่อไทย พักประชาธิปัตย์และพักพลังประชารัฐ
พลังประชารัฐต้องชนะคะแนนเสียงเป็นอันดับหนึ่ง
แต่การทำงานในสภาก็จะยากค่ะ
ข้อเสียก็คือพลเอกประยุทธ์ถูกมองว่าเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในการเลือกตั้ง คือคือสามก๊กจะเกิดในกรณีที่พลเอกประยุทธ์ นะครับจะลงเป็นว่าที่นายก ถ้าไม่ลงเป็นว่าที่นายกเนี่ยการเมืองจะเป็นสองก๊กเหมือนเดิม ผมเรียนว่าพลเอกประยุทธ์นะครับตอนนี้ท่านมีทางเลือกสองทาง
คือทิ้งสถานะคนกลางไป ด้วยการลงเป็นว่าที่นายก อันนี้คือสถานะคนกลางจะหมดไป จะกลายเป็นผู้มีส่วนได้เสียจากผลการเลือกตั้ง นะครับกับอีกสถานะหนึ่งคือเป็นคนกลางต่อไป
แล้ว เนื่องจากว่าจะเป็น เพื่อไทย
และเครือข่ายก็ดีหรือภัยปัตย์ก็ดีเนี่ย
ไม่มีข้างไหนหรอกครับที่จะตั้งรัฐบาลได้โดยลำพัง
นะครับดังนั้นสวจะเป็นตัวกำหนดครับว่าใครจะเป็นรัฐบาล
ส่วนพักชาติไทยพัฒนานะครับวันนี้ที่ประชุมคณะกรรมการบริหารพักมีมติ
ส่งผู้สมัครสอสอทั้งหมดสามร้อยยี่สิบเขตนะฮะในเจ็ดสิบจังหวัดนะครับ
ส่วนบัญชีรายชื่อนั้นจากหนึ่งร้อยห้าสิบคนจะส่งแปดสิบคนสสเขตสามร้อยห้าสิบส่งสามร้อยยี่สิบนะครับ
เว้นไว้ที่ไม่ส่งก็คือจังหวัดอ่างทองแล้วก็ศรีสเกต
ให้เกียรติกับอดีตสมาชิกพักที่ย้ายไปอยู่กับภูมิใจไทย
ส่วนสุพรรณบุรีเขตสามที่นายจองชัยเที่ยงธรรมอดีตผู้บริหารพักที่ไปอยู่ภูมิใจไทย
ประกาศจะลงท้าชนกับนายประพัทธโพธสุทนซึ่งเป็นเลขาธิการพักชาติไทยพัฒนา
นางสาวกัญจนาศิลปะอาชาหัวหน้าพักบอกว่าก็พยายามเคลียร์แล้วแต่ไม่เป็นผล
มีการยื่นเงื่อนไขใหม่มาซึ่งรับไม่ได้เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือก็ไปวัดกันที่สนามเลือกตั้ง